มึงเดือดร้อนตรงไหน มึงเดือดร้อนอะไร
ถ่ายไปแล้ว มึงมึงกูกูไม่มึงได้ไงเรียกกูถามจริงๆมึงเดือดร้อนอะไร

มาคุยกันล่ะเพราะต้องมาต้องผ่านทางนี้

ไหน อ้าวไม่รู้มันต้องถามเจ้าของที่เขาว่าเจ้าของที่พี่กอยโฉนดก็ใช่ไงถึงได้ บอกให้เขามาดูไง
พี่กรณ์อยู่ตรงนี้เหรอ มันต้องถามอย่างนี้
เขามาดูเพราะมันสองฝั่ง เขาก็ไม่รู้หรอกนอกจากว่าที่ดินน่ะที่ดินมาดู ทางนู้นเกิน
ที่ดินเนี่ยมันต้องมันมันต้องเอาที่ดินมาดู ถ้าอยากจะรู้ว่าไม่ใช่ศูนย์ดำรงธรรม ก็ใช่ไง
ศูนย์ดำรงธรรมก็ไม่เกี่ยวอะไร นี่ไง เนี่ยจะเขียนคำร้องให้ศูนย์ดำรงธรรมให้เขาเอา
กรมที่ดินมาวัด เพราะหนูไม่รู้ว่าใครเป็นคนเกิ
จริงไงคนเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะมาถามเขาก่อนว่าเออ
มึงเดือดร้อนอะไรมาขึ้นกูมือกูเนี่ย เอาแล้วมึงพูดกูมึงกับแม่กู
แม่งตรงไหนกูพูดตรงไหนกับแม่มึงกูมึงอะกูเคยไหม ไปทิ้งกูก็ไปทิ้งตรงไหนของมึง ฮะ แม่มา
กูทำไมเนี่ย ปั่นไส้มึงเดือดร้อนเลย เจ้าของที่ โธ่ ไปไปไปไปพูดกันดีๆพูดกันดีๆไม่เอา มีอะไรพูดกันดีมึง ไม่ต้องกลัวมึงดังแน่มึงไม่ต้องกลัว มึงไม่ต้องกูก็ไม่กลัวมึงอยู่แล้ว เสียดาย เป็นผู้ หญิงนะเนี่ย จริงมันน่าจะคุย คุยกันดีๆก่อนว่า ถาม เขาก่อนว่าที่ เขาอยู่ ที่ไหนแล้วก่อนจะ มา ทำทำไม ทำไมไม่ ถามไม่ คุยก่อนแล้วนี่มันทางสาธารณะแล้วรถเลี้ยวไม่ได้ไง
ไอ้ปรินรู้ว่าทางสาธารณะทางนี้เขาก็รู้ว่าที่เขาอยู่แค่นี้เอ้า
เขามีโฉนดอะ มันอย่าง เงี้ยมัน หนูก็มี โฉนด
มันต้องอะไรรู้ไหมมันต้องเออถ้าอยากจะรู้นะเราก็ไปที่ดินเฮ้ย

เอาผมพูด เป็นการ อ้อมไง นี่ไม่ใช่ที่ผม นี่ หนูก็ไปนี่มาจะให้เขามาวัดนี่ไงเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย ความสบายทั้งสองฝ่าย
มันต้องไปหากรมที่ดินมาเนี่ยทางสาธารณะเนี่ย
คุณรู้ว่าทางสาธารณะเนี่ยมันอยู่แค่ไหน เออหยุดเถียง
ก็ไม่งั้นตกถึงเอ้ยทำไมทุกอย่าง
อะไร ฮะ ถ่ายไปแล้ว มึง

มันก็ไม่งั้นแห็งพูดอยู่แถวงานแล้ว
แล้วมันก็ไม่คิดว่าของเราจะรอมเท่านั้น
จะเลยรอมาสำเร็จ
โปรดติดตามตอนต่อไป